คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารนะคะ
หายตัวไปจากบ้านในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมตอนที่พ่อกับแม่ออกไปทำสวน
แล้วก็อยู่กับพี่สาววัยสิบสามปีพี่สาวเผลอหลับไปแป๊บหนึ่ง
น้องหายตัวไปผ่านไปสี่วันไปพบน้องชมพู่เสียชีวิตอยู่นะคะ
ในพื้นที่ป่าห่างจากบ้านของน้องประมาณสองกิโลสภาพศพของน้องก็คือร่างกายเปลือยเปล่า
ทางครอบครัวของน้องชมพู่คือติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
เพราะว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นในครั้งแรกบอกว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ครับไม่มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่มั่นใจว่าคือมันต้องมีคนพาน้องชมพู่ไปจากบ้าน
อืมเพราะจุดที่พบศพน้องน้องอายุแค่สามขวบไม่สามารถเดินไปได้แน่แน่ ครับ
ทางตำรวจบอกว่ามีคนต้องสงสัยก็คือคนในพื้นที่นี่แหละสอบปากคำไปแล้วแปดคน ครับ
แต่ทีนี้ค่ะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกว่ายังไม่อยากจะชาปนกิจศพน้อง
อยากจะให้มีการชนะสูตรอีกรอบหนึ่งผลการชนะสูตรอีกรอบนึงเป็นรายงานข่าวออกมานะคะ
ว่าเป็นผลจากแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจกลายเป็นว่า
น้องชมพู่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็มีบาดแผลที่อวัยวะเพศด้วยอะค่ะ
ครับ แพทย์ก็เลยมีการเก็บตัวอย่างของเหลวในช่องคลอด
ไปตรวจหาอสุจิอย่างละเอียดนะคะ ซึ่งระยะเวลาการเสียชีวิตยังไม่นานเกินไป
ถ้ามีคราบอสุจิจริงๆ ตรวจเจอได้แน่ก็จะสามารถยืนยันได้ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ครับ ผลตรวจนี้นะคะต่างจากผลตรวจรอบแรก แม้จะเป็นการรายงานเบื้องต้นนะคะ
คือถ้าเปรียบเทียบกับรอบแรกจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีที่เราเคยนำเสนอข่าวไปอะค่ะ
รอบแรกเนี่ยผลการชนะสูตรบอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
เจ้าหน้าที่ตัดชิ้นเนื้อส่วนกระเพาะไปตรวจหาสารพิษ
ส่วนรายละเอียดในการตรวจรอบแรกโดยเฉพาะสาเหตุการเสียชีวิต
ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา
คือต้องใช้เวลาตรวจให้มากกว่านี้
แต่ที่แน่คือผลตรวจรอบแรกพ่อกับแม่ยังคาใจ

ตามตัวของน้องชมพู่มีรอยขีดขวนจากการขึ้นเขา

แขนขาไม่หักลำคอไม่มีรอยช้ำจากการถูกบีบแต่มีรอยช้ำที่ปาก
ก็เลยตัดสินใจให้ตำรวจนำร่างของน้องไปชนะสูตรรอบสองกับโรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ทั้งที่จริงแล้ววันอาทิตย์จะมีพิธีชาปนกิจศพแล้ว
วันนี้ช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานายชัยพลวิพาลุงของน้องชมพู่อะค่ะ
ไปรับศพน้องชมพู่หลังชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
มีร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ประเสริฐสังรองสารวัตรสอบสวนสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหาร
เป็นผู้มารับผลการชนะสูตรของน้องชมพู่นะคะ
คุณลุงของน้องบอกว่าพอรู้ผลการชนะสูตรรอบสองว่ามันแตกต่างจากรอบแรก
รอบสองบอกว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายมีบาดแผลที่อวัยวะเพศ
ลุงบอกว่าตกใจมากนะแล้วก็รับไม่ได้ที่มีใครมาทำกับหลานแบบนี้
แต่ก็ต้องรอนะคะต้องรอทางตำรวจตอนนี้ลุงบอกว่าทำได้แค่หายใจลึกอะ
ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้คนร้ายเป็นคนในชุมชนเพราะถ้าเป็นคนในชุมชนบ้านใกล้เรือนเคียงจริง
มันน่ากลัวมากนะแล้วยิ่งตอนนี้ยังหาคนร้ายไม่ได้ถ้าเป็นคนในพื้นที่ยิ่งน่ากลัวและอันตรายมากนะคะ
คือตอนนี้ต้องรอให้ทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เป็นคนให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ส่วนตัวลุงเองบอกว่าลุงเองยังบอกไม่ได้เลยว่าลุงสงสัยใครบ้างในพื้นที่
ถ้าเป็นการลักพาตัวไปแล้วหาทางกลับไม่ได้หรือว่า
ปล่อยน้องทิ้งไว้บนภูเขาก็ให้มันเป็นแค่เคสเดียวก็พอ
ถ้าว่ามีการล่วงละเมิด น้องเขาก็ถือว่า ใจร้ายมากๆ
พันธุ์ตำรวจเอกวาธีอัศวุฒิมังกูลรองโฆษกโรงพยาบาลตำรวจ
บอกว่าจากผลการตรวจเนี่ยนะคะ
น้องชมพู่จะถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ต้องรอผลตรวจจากห้องปฏิบัติการ
ส่วนบาดแผลที่พบยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้
ว่าเป็นบาดแผลที่พบที่บริเวณไหนของร่างกายบ้างนะคะ
คุณหมอยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้อย่างชัดเจน
ต้องเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะว่าชิ้นเนื้อจะสามารถระบุได้ค่ะ
ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
เกิดจากการทุบตีการกดทับหรือเกิดจากการลากร่างหรือเปล่า
เบื้องต้นคาดว่าต้องใช้เวลาอีกสามสิบวันเลยนะคะ
ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการถึงจะออกมา
คือหลังจากนี้เนี่ยคุณหมอก็จะแจ้งผลการชนะสูตรให้กับทางตำรวจ
แล้วก็แจ้งให้ญาติทราบต่อไป

ตอนนี้ยังเป็นลักษณะรายงานเบื้องต้น
มีร่องรอยแบบนี้แต่ต้องรอการตรวจชนะสูตรที่เป็นผลอย่างละเอียดออกมาก่อนนะฮะ
ส่วนศพของน้องชมพู่เนี่ยความจริงจะชาปนกิจเมื่อวานทางญาติญาติ
คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจส่งไปชนะสูตรอีกรอบ
ก็เลยต้องเลื่อนวันชาปนกิจออกไปก่อน
วันนี้ที่บ้านของน้องชมพู่นะครับ
ที่บ้านกกอกตะมนต์กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ผู้ราชการจังหวัดมุกดาหารนายชะยันสุริมาตร
ได้ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องชมพู่
แล้วก็ไปพูดคุยขอให้เชื่อมั่นกับกระบวนการยุติธรรม
ไปให้ความมั่นใจกับคนในหมู่บ้าน
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญ
แม้ว่ายังรอความชัดเจนอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
โดยท่านผู้ว่าก็ให้ความมั่นใจกับชาวบ้าน
แล้วก็พ่อแม่ครอบครัวของน้องชมพู่ว่า
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะทำงานอย่างเต็มที่
ทั้งเรื่องการคลี่คลายคดีการหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่
แล้วก็การดูแลความปลอดภัยของคนในพื้นที่
ทางพ่อกับแม่ของน้องชมพู่นะครับ
บอกว่าหลังจากทราบรายงานเกี่ยวกับผลชนะสูตรรอบสองของลูกสาวเนี่ย
คือพ่อกับแม่นี่ตกใจเลยนะฮะ
คือผู้สื่อข่าวของเราที่ไปพูดไปคุยไปสอบถามด้วย
บอกว่าตกใจอย่างเห็นได้ชัด
เพราะก่อนหน้านี้ผลชนะสูตรรอบแรกบอกว่าไม่มีร่องรอยเลยนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าล่วงละเมิดอะไรนะครับ
แต่รอบนี้เนี่ยคือมีร่องรอยลักษณะถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีร่องรอยที่อวัยวะเพศ
แต่ต้องรอผลว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับ
พ่อกับแม่บอกว่าที่ไม่มั่นใจในรอบแรกที่ผลออกมาแล้วต้องขอชนะสูตรซ้ำ
เพราะหนึ่งก็คืออย่างที่คุณเข็มมาสอนบอก
คือเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยยังไงไม่เดินไปไกลขนาดนี้ในพื้นที่ตรงนี้แน่

แล้วที่สำคัญคือแม่บอกว่าน้องชมพู่วัยสามขวบยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้
เพราะฉะนั้นสภาพศพของลูกที่เจอคือเปลือยเปล่า

แม่บอกว่าถ้ามีการ ล่วงละเมิด ข่มขืน กับลูกจริงเนี่ย
เชื่อว่าผู้ร้ายยังไงต้องโดนจับแน่
เพราะมันจะมีผลการพิสูจน์ที่แน่ชัดออกมา
อย่างน้อยแม่ก็ยังเจอหลักฐานนะดีกว่าไม่เจออะไรเลย
ในขณะที่ลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว นะ แม่บอกว่าในตอนแรกที่น้องหายตัวไป
แม่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าน้องต้องไม่โดนข่มขืนไม่ถูกทำร้าย
แต่แม่ติดใจก็คือว่าทำไมตอนเจอร่างน้องน้องถึงโดนถอดเสื้อผ้า
เพราะน้องถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้แน่รวมถึงเชื่อว่าต้องมีร่องรอยอื่นที่บอกได้ว่ามีคนร้ายที่ทำให้น้องต้องตาย
อกจากนี้แม่ของน้องชมพู่ยังฝากไปถึงคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับ
บอกว่าคนที่ทำเนี่ยถือว่า ชั่วมาก นะในขณะที่ทุกคนช่วยกันตามหา คนร้ายทำร้ายเด็กลงไปได้ยังไง
จิตใจทำด้วยอะไรหลังจากนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
แล้วทำไมโรงพยาบาลแรกถึงบอกว่าน้องไม่โดนข่มขืนไม่โดนทำร้ายล่ะ
แม่ก็คิดนะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงตัวเล็กไม่โดนทำร้ายแล้วจะเสียได้ยังไง
แม่จะขอปงเพื่อให้ชมพู่ได้ไปสวรรค์นะ ถ้ามันเป็นจริงถ้ามีการข่มขืนจริงแม่คิดว่าผู้ร้าย ต้องเสร็จแน่ๆค่ะ
ต้องโดนแน่มันต้องมีดีเอ็นเอใช่ไหม มันต้องมีผลการพิสูจน์ที่แน่ชัด ต้องจับไม่ได้
อย่างน้อยแม่ก็ดีใจว่าไม่ใช่ว่าไม่เจออะไรเลยเพราะน้องเสียแล้วค่ะ
อยากบอกว่าชั่วมากค่ะ

มันไม่ใช่มนุษย์ครับ ทำกับเด็กได้อย่างนี้ครับ เด็กแค่สามปี
ในขณะที่เราตามหากันนะ ในขณะที่เราตามหากัน ไม่อยากรู้ว่าตอนไหนที่มันข่มขืนน้องนะในขณะที่เราตามหากันวุ่นวายทั่วบ้านทั่วเมือง
ส่วน
ข้อติดใจสงสัยของทาง
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เรื่องผลของโรงพยาบาลแรกกับโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวยังไงท่านรอฟังอย่างเป็นทางการจากทางโรงพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ว่ามันแตกมันต่างกันมันเหมือนกันตรงจุดไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แม่ของน้องชมพู่ยังเล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เป็นลักษณะลางสังหรณ์ให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตก่อนจะเกิดเหตุที่ว่าหายตัวไปแล้วเสียชีวิตเนี่ย
น้องชมพู่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แม่พาไปงานศพของเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน นะแล้วพอพาน้องไปถึงในงานเนี่ยนะ
น้องชมพู่วัยสามขวบเนี่ย พอไปเห็นโรงศพของเพื่อนบ้านที่แม่พาไปงานด้วยเนี่ย
น้องชมพู่บอกแม่ว่า แม่แม่ โลงสวยจัง พอลูกสาวพูดแบบนี้แม่บอกว่าตอนนั้นรีบเอามือปิดปากลูกเลย
แล้วก็บอกลูกว่าอย่าพูดอย่างนี้ลูกมันไม่ดีอย่าพูดอย่างนี้โบราณเขาบอกว่ามันไม่ดี
แต่น้องชมพู่นะฮะก็ยังบอกกับแม่ต่อว่าก็โรงมันสวยจริงนะแม่
เนี่ยฮะพอมาวันนี้มาเกิดเหตุขึ้นกับลูกสาวเนี่ย แม่บอกว่าก็เลยย้อนคิดไปถึงวันนั้น ไม่รู้ว่า มันเป็นลางแห่งเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า
หลังปีใหม่นี่จำไม่ได้
ว่าเดือนไหนที่มีคนคนต้นซอยน่ะเสียแล้วบ้านแกก็ติดซอยเปิดประตูอาซ่าเวลา
จัดงานนะ ก็เหมือนเรานี่แหละที่ที่โรงโชว์อยู่นี่น้องก็เดินผ่านไปผ่าน

ก็เชื่อว่าน่าจะสามารถคลี่คลายคดีได้มากขึ้น
คือก่อนหน้านี้มีผู้ต้องสงสัยแปดคนนะคะ

ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำแล้ว
เก็บตัวอย่างดีเอ็นเอไปเทียบเคียงกับพยานหลักฐานแล้ว
โดยเฉพาะผลตรวจที่ออกมา
ก็จะสามารถสรุปได้ว่าแปดคนนี้เกี่ยวข้องหรือเปล่า
แต่ณตอนนี้ยังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย
ทั้งแปดคนก็จะประกอบไปด้วย
นายสมคิต ในกบ ในเต้ย ในริน นายตอยนายแอ๋ม
ส่วนคนที่เจ็ดและคนที่แปดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเลยนะคะ
แต่ยังไม่รู้ชื่อ
เบื้องต้นทั้งหมดปฏิเสธ
บอกว่าตัวเองไม่ได้ลักพาตัวน้องชมพู่ไป
แต่ตำรวจก็เก็บตัวอย่างดีเอนเอเอาไว้ทุกคน

มีแค่นายสมคิดคนเดียวที่มีคดียาเสพติด
ก็ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดไป
แล้วก็มีในเต้ยอะค่ะมีประวัติขโมยของ
เป็นลักษณะของการขโมยกางเกงในนะคะ

ตำรวจก็เลยเรียกตัวมาสอบปากคำสองรอบ
แล้วก็เพิ่งสอบปากคำเสร็จปล่อยตัวไปในวันนี้ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่มีผู้ต้องสงสัยเพิ่ม
ตอนนี้มีเพียงแปดคนนี้เท่านั้น
วันนี้ทีมข่าวก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
หลักฐานที่พบอะค่ะ
ทีมงานลองเปิดภาพดู
มีเปรย์สีฟ้านี่นะคะ

วันนี้ทีมข่าวไปเจอเปรย์อันนี้

ที่เจอว่าเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนี่ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้คือเปรย์ที่บ้านน้อง

เดี๋ยวมีภาพหลักฐานที่เทียบเคียงกัน
คือเชือกสีฟ้าเนี้ยเจอวันที่สิบสองพฤษภาคมนะครับ
ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานชิ้นนี้ไปตรวจสอบอยู่นะคะ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะสามารถนำไปเชื่อมโยงได้หรือไม่
ที่บอกว่าหลักฐานทุกอย่างที่อยู่แถวนั้นเก็บไปก่อน
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่า

ทีมข่าวไปเจอเปรย์บ้านน้องชมพู่ที่อย่างที่บอกอะค่ะ
ว่าสีมันคล้ายกันมากและสภาพเชือกอะเนี่ยค่ะอืม
ก็เลยให้ชาวบ้านดู

ชาวบ้านก็บอกว่า มันอันเดียวกันเลย

หมายความว่าตะข่ายสีฟ้าเอาไปดัดแปลงเป็นเชือก
ชาวบ้านก็คุยกันว่าตะข่ายที่ถูกดัดแปลง
ไปใช้เหมือนเชือกสีฟ้านี้ถ้าเชื่อมโยงกันจริงครับ
ชาวบ้านก็จินตนาการไปว่าคนร้ายอาจจะนำไปใช้
มัดมือหรือมัดปากน้องชมพู่หรือเปล่า

ชาวบ้านบอกว่า ตาข่ายแบบนี้เนี่ย
มันทำได้หลายอย่างทีมข่าวเราถามนะ

ชาวบ้านบอกว่ามันก็แทบทุกบ้านแถวเนี้ย

บ้านน้องชมพู่ก็มีบ้านอื่นอื่นก็มีเหมือนกันเลยค่ะสีเดียวกันเลยค่ะ

เป็นการกรองน้ำกันฝุ่นบ้าง
ล้อมแปลงผักกันไก่เข้าไปจิกไปกินบ้าง
เขาเอาไปทำหลายอย่างสารพัดประโยชน์
กลายเป็นว่าแถวนั้นน่ะรวมถึงบ้านน้องชมพู่ใช้กันหมดเลย
ก็มีหลายบ้าน หลายบ้านหลายบ้าน
แต่ก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าจะใช่ชิ้นส่วนที่คล้ายกับเชือกสีฟ้า
ที่พบใกล้กับศพน้องเมื่อสิบสองพฤษภาคมหรือเปล่า
แต่ทีมข่าวของเราสังเกตว่าด้วยลักษณะวัสดุกับสีมันคล้ายมาก
อืม ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ นะฮะตรวจเรื่องใช่ค่ะ
คุณแม่ของน้องชมพู่ติดใจสงสัยเป็นอย่างมากญาติญาติเขาก็สงสัย
หรือว่าชาวบ้านก็สงสัยว่าโอ้โหที่ไปพบศพน้องชมพู่
หลังจากหายไปหลายวันเนี่ยนะฮะ ไปเจอห่างจากบ้านแล้วอยู่บนภู
เหล็กไฟในพื้นที่ป่าแถวบ้านเนี่ยห่างไปเกือบสองกิโลเมตรชันด้วย
นะครับเดินขึ้นไปก็ลำบาก ไม่มีทางที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปคนเดียว
ได้แน่จะเดินหลงไปอะไรยังไงไปไม่มีทางขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้แน่
แน่ วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เลยประสานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในจุดที่พบศพน้องชมพู่
เพื่อขออนุญาตให้พาทีมข่าวของเราไปยังจุดที่เจอศพน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
อยากจะไปพิสูจน์เส้นทางทั้งหมด เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็น ว่าเออ เดินได้ไหม สำหรับเด็กสามขวบนะ
ค่ะอ่าหรือว่าจะเด็กรุ่นไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะผู้ใหญ่ก็แล้วแต่มันยากมันง่ายยังไงเวลาขึ้นไป
นที่เดินไปตรงนี้เนี่ยนะครับปกติถ้าจะมีชาวบ้านไปก็มีไปหาของป่าบ้างนะครับออกจากบ้านน้องชมพู่ต้องผ่านสวนยางพาราของชาวบ้านก่อน ไปเรื่อยไปสักห้าร้อยเมตรลักษณะของทางจะเริ่มชัน
แต่ยังชันไม่มาก จากนั้นจะเริ่มมีอุปสรรคครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะดูไปนะฮะอุปสรรคที่ว่าก็คือพอไปถึงจุด
ห่างจากบ้านน้องชมพู่เจ็ดร้อยเมตร ทางจะเริ่มเปลี่ยนเป็นพื้นดินแล้วนะครับ
จากถนนที่พอเดินได้เนี่ยเป็นพื้นดินแล้วแล้วก็มีก้อนหินขนาดใหญ่
ทางเริ่มชันมากขึ้นถ้าเป็นผู้ใหญ่หากเดินจากบ้านน้องชมพู่มาถึงจุดนี้
เอาแบบไม่หยุดพักเลยนะ ก็จะเหนื่อยจะหอบแล้ว
ถ้าเด็กสามขวบเนี่ยถ้าเดินมาถึงจุดนี้
คุณนฤทธิ์บอกว่าโอ้โหพี่ เหนื่อยแน่ นี่นะครับ
เมื่อเดินทางไปต่อนะครับจนถึงระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
ไกลจากบ้านน้องชมพู่ ลักษณะของทางเดินจะเริ่มสูงชันขึ้น
ชันประมาณสี่สิบห้าองศา เราปักหมุดจุดปลายทางเอาไว้คือจุดที่พบศพนะ นะ
คือเด็กไม่สามารถขึ้นไปเองได้แน่นอนเด็กสามขวบคุณนฤทธิ์บอก
เนื่องจากหินที่เหยียบแต่ละก้อนเนี่ยมันสูง นะ
เด็กจะไปต่อได้เนี่ยยังไงต้องมีคนช่วยอุ้มขึ้น
เด็กสามขวบไม่มีทางจะก้าวจะปีนขึ้นไปเองได้แน่นอน
เราเดินเท้าต่อไปนะครับ ไปจนถึงจุดระยะทางหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเหลืออีกสองร้อยเมตร
ถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่แล้วนะลักษณะตรงนี้นะครับ
พบว่ารักษณะของทางสูงชันเป็นอย่างมากชันแบบที่ว่าไม่มีทางราบเลยอะ
ไม่มีให้เป็นจุดแวะพักเลยอะ คือเด็กเดินขึ้นไม่ได้แน่
ถ้าเด็กจะมาด้วยยังไงต้องอุ้มเด็กไปแล้วคนที่อุ้มก็ต้องแบบแข็งแรงด้วย
เพราะยังไงมันจะเหนื่อยท่านผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหม
เด็กสามขวบมาได้ไหม แล้วน้องชมพู่หายไปตั้งหลายวันหลายคืน ค่ะ
ต่อให้เป็นกลางวันเนี่ยยังลำบากเลยเป็นกลางคืนเนี่ยโอ้โหเด็กจะไปต่อแล้วจะอยู่ยังไง
นี่ฮะจุดเนี้ย ไปจนถึงจุดสุดท้ายครับห่างจากบ้านน้องชมพู่จุดที่พบศพเนี่ย
รวมแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ลักษณะพื้นที่บริเวณน้องชมพู่ไปพบศพ ที่นอนเสียชีวิตสภาพเปลือยเปล่าอยู่เนี่ยนะฮะ
เป็นพื้นราบแล้วตรงเนี้ยนะครับ ห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตรเป็นจุดที่เจอกางเกงของน้องชมพู่
อยู่ที่ข้างโขดหินขนาดใหญ่ แล้วก็ใกล้เข้ามาสักระยะสิบเมตรเป็นจุดที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่
แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ที่เป็นพื้นราบที่ว่าเจอศพน้องชมพู่อะโอ้โหขึ้นมาแต่ละจุด
ก้อนหินก้อนใหญ่ทั้งนั้นชันทั้งนั้น
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนที่พาเราไปนะครับคือนายประมวลสินอินชัยยาและนายธนกิจศรีภูล
ให้ข้อมูลว่าจากสภาพภูมิประเทศแล้วก็จุดที่พบศพน้อง อยู่ไกลจากบ้านที่น้องหายตัวไปเป็นอย่างมาก
มั่นใจว่าเด็กที่มีอายุเพียงสามขวบไม่มีทางที่จะเดินหลงขึ้นมาแถวนี้ได้อย่างแน่นอน
ต้องมีคนพาขึ้นมา แล้วคนที่พาขึ้นมาต้องชำนาญเส้นทางด้วย
แล้วก็แข็งแรงพอสมควรถึงจะพาเด็กคนนึงลักษณะอุ้มขึ้นมาได้ด้วย
จุดที่น้องเสียชีวิตถือว่าอยู่ในเส้นทางเดินเท้าของชาวบ้านที่ขึ้นมาหาของป่า
ไม่ได้อยู่ในจุดนอกเส้นทางเดินของชาวบ้านนะครับ
แต่คนที่ขึ้นมาต้องชำนาญเส้นทางแล้วก็มีความแข็งแรงพอสมควร
เชื่อว่าคนที่พามาต้องเคยขึ้นมาในพื้นที่แถวนี้อย่างแน่นอน
ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรกว่าที่คุณนฤทธิ์ได้ทดสอบเนี่ยนะครับ
คุณนฤทธิลองอย่างนี้ด้วย สมมุติว่ามาแถวเนี้ย
ถ้าตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยจะได้ยินไหม
เกิดเด็กถูกทำร้ายหรือว่าตะโกนขอความช่วยเหลือ
ถ้าเกิดหลงหาทางไม่เจอร้องแม่พ่อช่วยหนูด้วยหนูอยู่นี่อย่างนี้
เราให้ทีมข่าวของเราเนี่ยอยู่ที่บ้านน้องชมพู่
แล้วคุณนฤทธิ์อยู่ในจุดที่ห่างจากบ้านมา
เข้ามาในพื้นที่แถวนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วลองตะโกนดูเอาแบบนาริสแบบ คนหนุ่มรุ่นใหม่
ไฟแรงกำลังแบบแข็งแรงเลยนะลองตะโกนดูว่าจะได้ยินไหม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ห่างจากบ้านที่น้องชมพู่หายตัวไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมอยู่ที่บ้านน้องชมพู่แล้ว
จะลองตะโกนดูในระยะทางหนึ่งกิโลเมตรว่าจะได้ยินเสียงกันไหมนะครับ
ช่วยด้วย ได้ยินไหม ได้ยินไหม ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
นี่เห็นไหมนาริตะโกนแล้วจุดหนึ่งกิโลเมตร ค่ะ นี่ขนาดเสียงตะโกนยังหล่อเลย
แล้วเราก็กลับไปคุณนฤทธิ์ก็กลับไปที่บ้านของน้องชมพู่
ก็ไปถามทีมข่าวของเรานี่แหละที่อยู่ในจุดที่บ้านของน้องชมพู่
ว่าได้ยินเสียงร้องเสียงตะโกนของคุณนฤทธิ์ไหม
นะฮะปรากฏว่าที่บ้านบอกว่า
ไม่ได้ยินแม้แต่นิดเดียว
ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าต่อให้เป็นผู้ใหญ่ตะโกนเนี่ยยังไม่ได้ยินเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าน้องชมพู่ถูกพาไปจุดนี้จริงนะ
ตามข้อสันนิษฐานแล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย
ถ้าเกิดถูกทำร้ายกลางป่าหรือว่าอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
หรือว่าร้องห้องร้องไห้ก็แล้วแต่ ไม่มีใครได้ยินแน่นอน
แต่ตรงนี้ครอบครัวของน้องชมพู่ก็สงสัยตั้งแต่แรกเลยนะ
ว่าน้องชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุสิบสามใช่ไหม
พี่สาวเผลอหลับไปแป๊บเดียวแล้วน้องชมพู่หาย
คนที่มาอุ้มหรือว่าพาน้องชมพู่ไปตั้งแต่แรกตั้งแต่จากบ้าน

เพราะน้องไม่ร้องตั้งแต่แรกเลยไง
คือไม่ร้องไม่อะไรตั้งแต่จุดแรกจากบ้านอะ เพราะฉะนั้น
ถ้าน้องส่งเสียงพี่สาวก็ต้องตื่นนึกออกไหม
ใช่กว่าที่จะมาถึงจุดลึกใช่ไหม
กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้หรือว่าจุดที่พบศพ
แสดงว่าเด็กแบบอาจจะแบบชินคุ้นหน้าชินไว้ใจหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
หรือต่อให้เข้ามาลึกแล้วไม่ได้กลับบ้านสักทีนึงตะโกนก็ไม่ได้ยินแล้ว

จากการเดินขึ้นไปสำรวจของทีมข่าวของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ได้ข้อมูลว่าระยะทางจากบ้านของน้องชมพู่อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
คุณนฤทธิ์ใช้เวลาเดินเท้าขึ้นไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
หยุดพักบ้างเล็กน้อยนะบวกลบไม่เกินสิบห้านาที
อันนี้ขึ้นนะครับขาขึ้นส่วนเวลาเดินลงนะอันนี้จะเร็วหน่อย
เพราะว่ามันไม่ชันมันเป็นเดินลงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้หยุดพัก
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที แต่เอาเป็นว่านี่เราแบบผู้ใหญ่
เด็กสามขวบไม่มีทางแน่นอนคนเดียว
คุณผู้ชมคะ มาดูมุมเรื่องของความเชื่อกันนิดนึงค่ะ
ภูเหล็กไฟเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ
ภูผลยนต์นะคะครอบคลุมพื้นที่สกลนครและมุกดาหาร
ในงาหลาโพเป็นคุณตาของน้องชมพู่เป็นคนเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเองนะคะ
คุณตาบอกว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับผีบังตาอยู่ในพื้นที่ป่าค่ะ
ระหว่างทางเข้าไปในป่าลึกเนี่ยเจอผู้หญิงสองคนรูปร่างหน้าตาสวยเลย
แต่งตัวสวยมากใส่สบายชวนชาวบ้านผู้ชายคนนี้ให้ไปกินข้าวกับพวกเธอ
ผู้ชายคนนี้ก็ตอบตกลงไปด้วยทันทีที่ตอบตกลงภาพข้างหน้าที่ผู้ชายคนนี้เห็น
จากที่เป็นป่าลึกจู่เปลี่ยนเป็นหมู่บ้านค่ะ
นี่ค่ะผู้หญิงสวยสองคนใส่ชุดไทยชวนไปกินข้าวเห็นไหม ผู้ชายคนนี้ตอบตกลง ครับ
พอตกลงปุ๊บจากป่ากลายเป็นหมู่บ้านคือสิ่งที่เห็นมันกลายเป็นหมู่บ้าน
แล้วผู้หญิงสองคนนี้ก็พาไปที่บ้านหลังหนึ่งเอาข้าวปลาอาหารให้กิน
เมนูคือยอดหวายกับข้าวเปล่า หญิงสาวสวยสองคนนี้ก็ดูแลชายคนนี้เป็นอย่างดี
หวายให้กับผู้ชายคนนี้เป็นของขวัญแล้วก็พาไป ที่จุดที่เจอกันจุดแรก
บอกว่าถ้าอยากเจอกับเธอทั้งคู่อีกอีกเจ็ดวันให้มาที่เดิมนะ
แล้วผู้หญิงสองคนนี้ก็หายไปเลย ส่วนหมู่บ้านก็เปลี่ยนกลายเป็นป่าทึบเหมือนเดิม
เปลี่ยนฉากไปเลยเหมือนในหนังอะค่ะครับผู้ชายคนนี้พยายามจะหาทางออกกลับบ้าน
เอาเรื่องมาเล่าให้กับลูกสาวฟังว่าเจออะไรมาบ้างลูกก็เล่าให้แม่ฟัง
กลัวมากนะคะ กลัวว่า ฝ่ายชายเนี่ยจะไปมีกิ๊กไปเจอสาวกลางป่าแล้วแบบไปเป็นกิ๊กอะไรแบบเนี้ย
ก็เลยเอาเรื่องไปเล่าให้ชาวบ้านฟังต่อจนมีชาวบ้านทักมาว่า
หญิงสาวที่สามีของเธอเห็นคือผีบังบด ต้องการจะเอาชีวิตสามีไปอยู่ด้วย
ให้ไปเตือนสามีนะเธอก็เตือนแต่สามีไม่ฟัง
กลับไปที่จุดเดิมอีกค่ะตามที่ผู้หญิงสองคนนัดเอาไว้
พอเข้าไปคราวนี้เนี่ยจู่ได้ยินเสียงไก่ร้องแบบดังมากเหมือนกับไก่หลายตัวมาก
เหมือนอยู่ในหมู่บ้านอะไรสักอย่างเสียงไก่ร้องเสียงดังและเหมือนกับไก่เยอะแต่ไม่มีตัวไก่ ครับ
ด้วยความกลัวผู้ชายคนนี้ก็เลยรีบกลับบ้านแล้วก็ไม่กลับไปอีกเลย
สองคน สวยที่สุดในโลกเขาว่า สวยที่สุดในโลกไม่มีใครเทียบเลย
ก็นัดว่าวันเสาร์หน้ามาพบกันอีกจุดนี้ ก็รับปาก
พอกลับได้ลงไปแล้ว ได้ไหวได้แล้วพวกนั้นก็ลึบลับไปเลยหายไปเลย
ถนนก็ไม่มี ก็เป็นป่าทึบเหมือนเดิม
ประเด็นนี้คุณตาของน้องชมพู่เป็นคนเล่าให้ฟัง
คุณตาบอกว่าสาเหตุที่เล่าให้ฟังว่าป่านี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องลี้ลับ
ก็เพราะว่าคุณตาเชื่อว่าถ้าคนร้ายก่อเหตุกับน้องชมพู่ได้โหดเยี่ยมแบบนี้
ไม่นาน ต้องรับผลกรรมแน่ๆ ไม่นานตำรวจต้องจับตัวได้แล้วก็นะมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่ อืม
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาอยู่
ตอนนี้ก็รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมา แล้วก็การขยายผลของตำรวจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ